ส่วนเหตุการณ์ที่มีผู้ชายคนหนึ่งนะคะ
บอกว่าถูกเรียกให้ไปเซ็นสัญญาซื้อขายลูกลำไย
ในพื้นที่อำเภอเขาชะกันจังหวัดสะแก้ว
จากนั้นถูกกลุ่มคนร้ายรุมทำร้ายจนเสียชีวิตนะคะ
ลูกชายได้เดินทางไปร้องเรียนกับตำรวจค่ะ
บอกว่าอยากจะให้จับคนร้ายให้ได้เร็วหน่อย
เพราะว่าวิญญาณของพ่อมาเข้าฝันอีกแล้ว

ผู้สื่อข่าวได้เดินทางค่ะไปที่ไร่มันบ้านเนินมะกอก
อยู่ที่หมู่ที่ ยี่สิบหก ตำบลหนองว่าอำเภอเขาชะกันจังหวัดสระแก้วนะคะ
หลังจากที่ลูกชายบอกว่าดวงวิญญาณของนายเลื่อนกล้าหาร
ผู้เป็นพ่อที่ถูกคนร้าย
ลวงไปเซ็นสัญญาซื้อขายลูกลำไย
แล้วก็ถูกกลุ่มคนร้ายยิงตายอย่างโหดเยี่ยม
เพิงพักหลบฝนในไร่มันสัมปะหลังแห่งหนึ่ง

โดยดวงวิญญาณของนายเลื่อนผู้เป็นพ่อ
มาเข้าฝันลูกชายก็คือนายนรงกล้าหาร
บอกว่าตำรวจได้จับคนที่ลวงตัวเองไปฆ่าได้แล้ว
แต่ตำรวจทำอะไรไม่ได้เลย
บอกว่าเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งค่ะกับความฝันที่เจอนะคะ
รุ่งเช้าก็เลยโทรศัพท์ไปพูดคุยกับตำรวจ
โทรไปหารองผู้กำกับการสพเขาชะกันบอกว่า
จับคนร้ายได้แล้วจริงหรือไม่

รองผู้กำกับบอกว่าเป็นความจริง
ตำรวจก็ได้จากการแกะรอยลายนิ้วมือแฝง
ที่พบในสัญญาซื้อขายลำไย
หลังจากที่คนร้ายยิงในเลื่อนตายแล้ว
ผู้กำกับบอกว่าได้ผู้ตาย
กรรมสัญญาซื้อขายลำไยฉบับนั้นไว้
ซึ่งจากหลักฐานที่ทางตำรวจได้ส่งไปพิสูจน์
พบลายนิ้วมือแฝงตรงกับลายนิ้วมือของนายสมภพบัวขาว
อยู่พื้นที่ไม่ไกลกันมากนะคะอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเศร้า
แต่ว่านายสมภพปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ก็ไม่ยอมให้ปากคำต่อพนักงานสอบสวน

พบว่านายสมภพเคยต้องโทษในคดีลักทรัพย์มาก่อนแล้วด้วย
นะคะฟังเสียงบุตรชายของผู้เสียชีวิตค่ะ

เขาไลน์มาหาผมครับ ครับ ไม่นานครับเพิ่งไม่นาน ว่าจับตัวคนร้ายแล้ว แจ้งนานยังเนี่ย เออ ประมาณต้นปลายเดือนมิถุนาแล้วมั้ง ฉันได้ยินข่าวฉันนี่เขาโทรไปบอกฉันนะเพราะว่าฉัน รู้รู้ข่าวจากทาง
บ้านครับ ชาวบ้านบอกให้เราฟัง ชาวบ้านบอกให้
เลยโทรมาถาม โดยไม่ได้ให้เรามาดูตัวคนร้าย ไม่ได้แจ้งอะไรเลย ครับ ไม่ไม่ไม่ได้ให้ดูเลยครับ ไม่ได้แจ้งอะไรเลยไม่ได้ดูคนหน้าตาคนร้ายเป็นยังไง
ไม่มี ไม่เห็นเลยครับ ก็งงเหมือนกันก็ทำไมไม่ไม่ให้ดูหน้าดูตา นี้ผมก็อยู่แล้วอย่างระแวงเลยครับ ยังไม่เห็นเลย อ๋อ เราก็ติด อืมเราก็ได้วิญญาณพ่อไปเข้าฝันว่าจับคนร้ายได้แล้ว ให้มาดูหน่อย ครับ
เมื่อวานนี้นายนรงลูกชายเนี่ยนะคะและนางวิไลประจิต
เป็นพี่สาวของผู้เสียชีวิตรวมทั้งญาติคนอื่น
เดินทางไปยังเพิงพักหลบฝนที่ในเลื่อนถูกคนร้ายยิงตายค่ะ
ลูกชายได้จุดทูบบอกวิญญาณของนายเลื่อน
หลังจากนั้นได้เดินทางไปที่สพเขาชะกัน

ซึ่งก็ทราบว่าพนักงานสอบสวนได้ส่งตัว
สมภพไปที่ศาลจังหวัดสะแก้วแล้ว
และสารได้อนุญาตให้นายสมภพประกันตัวออกมาแล้วด้วยค่ะ
ลูกชายบอกว่าตอนนี้ทุกคนหวาดกลัวกันมาก
เนื่องจากผู้ที่สั่งฆ่าพ่อได้ประกาศว่าก่อน
หน้านี้ที่เคยสั่งฆ่าแม่ของนายนรงมาแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งตอนนี้ยังไม่สามารถจับผู้ก่อเหตุได้
เหตุการณ์นี้ก็มาเกิดขึ้นกับนายเลื่อนอีกนะคะ
จึงทำให้ลูกชายมั่นใจว่าคนที่จ้างฆ่าพ่อของตัวเอง
น่าจะเป็นคนเดียวกับคนที่จ้างฆ่าแม่ของตัวเอง
จึงอยากให้ตำรวจสาวไปถึงตัวผู้บงการและนำตัวมาลงโทษให้ได้ค่ะ ครับ